สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา

คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
ต้องกลับเรียนด้วยความเคารพครับว่า สิ่งที่ผม เสนอต่อที่ประชุมแห่งนี้
ไม่ได้เกิดจากความอคติ หรือความไม่ชอบ
คุณพิธาหรือพรรคก้าวไกล แต่เป็นด้วยหลักสำคัญของรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง
ที่บรรยัติไว้ชัดเจน ว่าให้ รัฐสภาชุดแรกนี้เนี่ยนะครับ
ตามรัฐธรรมนูญภายในห้าปี ทำหน้าที่สำคัญ ในการให้ความเห็นชอบ
บุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งคำว่า เป็นบุคคลซึ่งสมควรเนี่ยนะครับ

ได้พิจารณาให้เป็นสำคัญ ผมต้องกราบเรียนตั้งแต่แรกเลยนะครับ
ว่าคุณพิธา ที่รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีนี้
ไม่สมควร ที่จะดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี
โดยมีเหตุผลสำคัญครับท่านประธานครับ
ในฐานะที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะที่ทำหน้าที่ สำคัญ ในวุฒิสภาแห่งนี้
ถูกพูดเสมอเสมอครับ
ประชาชนที่ลงคะแนนเลือกตั้งมาให้หรือ และท่านก็อธิบาย
พูดถึงว่า พวกเราจะไม่ ทำตามมติมหาชน
ก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ครับ ว่าในการ เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนรา
ษฎรที่ผ่านมา เป็นการเลือกตั้งที่พี่น้องประชาชน
ให้คะแนน เลือกแต่ละพักการเมืองมาเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งผมเชื่อว่า เมื่อพี่น้องประชาชนเลือกแต่ละพรรคการเมืองมานั้น
แต่ละพรรคการเมืองก็ต้องทำตามฉันทามติของแต่ละพรรคการเมือง
ที่เลือก พรรคนั้นมาหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนนั้นมา

กล่าว ในถ้อยคำที่รุนแรงมาตลอดครับท่านประธาน
ถามว่าเราไม่ให้ความเคารพประชาชนหรือ ก็ต้องเรียนเพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้เข้าใจ
ว่าเราก็ให้ความเคารพ และในการทำหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภานั้นก็แยกส่วน
จากเสียงพี่น้องประชาชนที่ลงคะแนนเลือกตั้งให้สสแต่ละพรรคเข้ามาทำหน้าที่
ซึ่งเป็นส่วนนั้นจบไปแล้ว ประชาชนเลือกแล้ว ว่าพรรคไหนได้คะแนนเท่าไหร่
และเลือกตั้งมีสสมาเท่าไหร่ แต่การทำหน้าที่ใน รัฐสภาแห่งนี้
เป็นกระบวนการอีกส่วนหนึ่ง ที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เป็นหลักการสำคัญ
ว่าบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย
จะต้องมีคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม จะต้องไม่มีคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม
ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ ดังนั้น เมื่อจะทำหน้าที่กันในวันนี้
มีวันนัดประชุมรัฐสภา ก็มีกระบวนการที่ให้พี่น้องประชาชน
ออกมาแสดงเจตจำนงหลายจังหวัด ทั่วประเทศ
จนผู้สื่อข่าว ถามผมว่า แล้ว ไม่กลัว
เสียงพี่น้องประชาชนที่อยู่นอกสภาหรือ
ซึ่งมีเสียงสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี

กลัวว่าท่านจะเข้าใจผิดว่าวุฒิสภาไม่ให้ความเคารพ
ไม่ให้ความเกรงใจเสียงของประชาชน
แต่ด้วยความเกรงกลัวเสียงประชาชนเหล่านั้นเนี่ยนะครับ
เราก็คำนึงถึงว่าการทำหน้าที่ในวุฒิสภาเหล่านี้
ต้องทำหน้าที่เพื่อรักษาปกป้องประเทศ
รักษาปกป้องสถาบัน พระมหากษัตริย์
เพราะฉะนั้นความกลัวที่มันเกิดขึ้นครับท่านประธานครับ
ไม่ว่าจะกลัวประชาชนที่รวมตัวออกกันมามากมายมหาศาล

กลัวเสียงที่มาข่มขู่
ให้ร้าย พูดจาด่าทอเสียดสีสารพัด
เราก็กลัวครับ
แต่กลัวน้อยกว่าความรู้สึก
ความรู้สึกสำคัญที่เราต้องต้องออกมาปกป้องประเทศ

นี่เป็นภารกิจหน้าที่สำคัญ
ที่เป็นคนละส่วนของการทำหน้าที่ในรัฐสภา
คนละส่วนกับการที่
พี่น้องประชาชนได้เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปแล้ว
การทำหน้าที่ในรัฐสภานี้เนี่ยนะครับท่านประธาน
ก็มีเสียงพูดอีกครับ ว่าเสียงที่สนับสนุน
คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี จากพรรคการเมืองหลายพรรครวมกันแปดพรรค
ได้คะแนนถึงสามร้อยสิบสองเสียง
มีประชาชนลงคะแนนให้ ยี่สิบห้า ล้านเสียงรวมกันแล้ว
หรือสามสิบล้านเสียง แต่พรรคก้าวไกลนั้นเนี่ยนะครับ
ได้คะแนนเสียงสิบสี่ล้านเสียง
จริงแล้วเนี่ยครับท่านประธานครับพอเอาตัวเลขมารวมเนี่ยทำให้ประชาชน
เขาก็กล่นด่าวุฒิสภาอีกครับท่านประธาน

ประชาชนสนับสนุนเลือกคุณพิธาถึงสามสิบล้านเสียงแล้วเนี่ยนะครับ
ทำไมวุฒิสภาเนี่ยถึงจะไม่ลงคะแนนให้

เสียงที่พรรคก้าวไกลได้จากพี่น้องประชาชนนั้น สิบสี่ ล้านเสียงนะครับ
อย่าสำคัญผิดว่าตัวเองได้สามสิบล้านเสียง
เสียงที่เหลือนั้นเป็นของพักอื่นครับ
พรรคอื่นที่ประชาชนเขาลงคะแนนให้เนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ได้คะแนนจากพี่น้องประชาชนถึงสิบล้านเสียงนะครับ

ได้รับจำนวนมหาศาลเช่นเดียวกันครับ
แต่พี่น้องประชาชนของแต่ละพรรคเหล่านั้นนะครับ
เขาไม่ได้เลือกคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านประธาน
พรรคเพื่อไทยเขาก็ ประสงค์ที่จะลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทย
เลือกคุณแพรทองทานนะครับ

เลือกคุณชัยเกษม เป็นนายกรัฐมนตรี
แต่บรรดาท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านเอาเสียงของพี่น้องประชาชนนะครับ
มารวมกันเอง แล้วไปยกให้คุณพิธา ในส่วนของพรรคก้าวไกล
เนี่ยนะครับเคารพเสียงของประชาชนครับ
แต่เสียงที่ท่านไปได้มานั้นนะครับมันไม่ได้ตาม
ตามความเจตนารมณ์ของประชาชนที่เลือกพรรคนั้นๆมา

มิฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะถูกต่อว่าต่อขานตลอด
ว่าเราเนี่ยไม่เคารพประชาชน ไม่ให้ความที่จะนับถือประชาชนนะครับ
สิ่งที่ท่านจะทำหน้าที่ตรงนี้
ขออนุญาตเอ่ยนามท่านประพันธ์คูณมีได้อธิบายไปแล้วครับ
ว่าการทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภานะครับ
จะต้องทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ที่จะต้องเลือกบุคคล ที่มีคุณสมบัติ ไม่มีลักษณะต้องห้าม
ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อย
ซึ่งกำหนดคุณสมบัติในเรื่องห้ามถือหุ้นสื่อไอทีวีไว้นั่นแหละครับ
ตามมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสาม
นี่เป็นคุณสมบัติสำคัญครับท่านประธานครับ
คุณสมบัติที่สมาชิกวุฒิสภาหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ต้องใช้ดุลพินิจของท่าน เห็นชอบบุคคลที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นความเห็นชอบหรือความสมควรอยู่ที่เงื่อนไขเรื่องคุณสมบัติ

ถ้าหากว่าท่านยังมีความคิดหรือดำเนินการตามมาตรา
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โดยไม่คำนึงถึงเรื่องคุณสมบัติ ที่มีความปรากฏชัดอยู่ในปัจจุบันแล้ว
ก็เท่ากับว่าท่านก็ทำการผิดรัฐมนูลหรือพรรคอื่นๆด้วยนะครับ
ก็ต้องฝากตรงนี้ไว้นะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนวุฒิสภาเองให้ความสำคัญในเรื่องเหล่านี้
และผมยืนยันหลักการสำคัญมาตลอดครับท่านประธาน
ว่าการจะทำหน้าที่เป็นผู้นำประเทศ เป็นนายกรัฐมนตรี
หรือเข้าไปบริหารประเทศนั้นเนี่ยนะครับ
จะต้องมีพฤติการหรือการกระทำที่แสดงออกอย่างชัดเจน
ในการที่จะไม่กระทำการใดๆ
อันเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นไม่ปกป้องไม่เชิดชูสถาบัน
เราก็เลยมาพูดถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของประมวลกฎหมายอาญา
ที่มีสมาชิก ทั้งสองสภาพูดกันไปหลายท่าน
ท่านประธานครับ ถ้าเรามาพูดถึงว่า
มาตราหนึ่งหนึ่งสองเหมาะสมที่จะ เป็นนโยบายสำคัญ
ที่จะต้องดำเนินการแก้ไขกฎหมายเหล่านี้หรือไม่เนี่ยนะครับ
ผมก็ต้องเรียนให้ท่านประธานสภา
และท่านสมาชิก กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับฟังครับ
ให้ชัดเจนว่าการแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่พูดกันนั้นเนี่ยนะครับ
มันเป็นเพียงการแสดงเจตนา ในการที่จะแก้กฎหมาย
แต่สิ่งที่กระผมและสมาชิกวุฒิสภาเกือบทั้งหมด
มีความตระหนักและรู้คิด รู้ธรรมว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดในบ้านเมืองนี้ก่อนจะเกิดแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองนั้นเนี่ยนะครับ
มันไม่ได้เกิดจากเหตุผลว่าให้เป็นสากล
มันไม่ได้เกิดให้เป็นเหตุผล ว่าจะต้องสร้างแนวทางกฎหมาย
ให้เป็นที่ ปกป้องดูแลประชาชนที่ถูกกลั่นแกล้ง
ในทางการเมืองหรือในทางคดีต่างๆ
ท่านประธานครับ ก่อนที่จะถึงแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับ
ท่านไม่เห็นสภาพบ้านเมืองหรอครับเป็นอย่างไร
ผมว่าคนที่จะบริหารประเทศเนี่ยนะครับ
หรือเป็นผู้นำประเทศหรือดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
หรือพรรคการเมืองที่เข้ามาบริหารประเทศ
ต้องมีความรับผิดชอบ ต่อบ้านเมืองต่อพี่น้องประชาชน
แต่สิ่งที่มันปรากฏการณ์สำคัญในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
วุฒิสภาถูกด่าทอในสภามาตลอดแต่เราไม่ใส่ใจแล้วครับ
ถือว่าท่านจะคิดอย่างไรก็คิดไป
แต่สิ่งสำคัญที่เราทนอยู่กันเนี่ยนะครับ
เพราะว่าเราต้องการจะปกป้องบ้านเมืองครับท่านประธาน
เราเห็นสถานการณ์บ้านเมืองที่อยู่นอกสภาแล้วนะครับในช่วงสี่ปีที่ผ่านมา
มีการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายมากมาย
สร้างเสรีภาพแนวคิดให้เยาวชน เด็กเยาวชนประชาชนทั่วไป

มีการเสนอแนวคิดต่างๆให้มีการกระทำละเมิดจาบจ้วง
ล่วงละเมิดสถาบันมากมาย
จนกระทั่งท่านมาพูดเองนะครับ
ว่าปัจจุบันเห็นไหมครับว่าท่านจะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
เพราะอะไรครับเพราะมีคนถูกดำเนินคดีสองร้อยเจ็ดสิบสองคดี
มีคนอยู่ระหว่างดำเนินถูกดำเนินคดีตอนนี้เนี่ยนะครับ สองร้อยห้าสิบสาม คน
เห็นไหมครับ ตัวเลขนี้มาจากไหนครับ
ก็มาจากสิ่งที่ท่านไปสนับสนุนให้เด็กเยาวชน ประชาชนคนทั้งหลาย
กระทำแต่เรื่องละเมิดสถาบัน ปรากฏอยู่เป็นคดีมากมาย
จะเห็นได้ไงครับท่านบอกเอ้ยฉันไม่ได้สนับสนุน
เห็นได้ครับท่านประธานเพราะมันปรากฏเป็นประวัติศาสตร์
เป็นบันทึกอยู่ในคลิปวิดีโอทั้งหลายมากมายในช่วงสี่ปีที่ผ่านมา
แสดงคำพูดให้ร้ายต่างๆนานา เป็นข้อเสนอที่จะปฏิรูปสถาบัน
ปฏิรูปกระบวนการอะไรต่างๆมากมาย แสดงพฤติกรรมไปในแนวทางที่ให้ร้าย

เรียกชื่อเรียกพระนามไม่เคารพ
เขียนรายละเอียดเขียนข้อมูลตามกำแพง
เพราะคนเหล่านี้ถูกดำเนินคดีครับท่านประธาน
ท่านก็ใช้สถานะความเป็นสมาชิกสภา สภาผู้แทนราษฎร
ไปช่วยประกันตัวคนพวกนี้

ไปลดสิ่งที่เป็นความผิด

เด็กเยาวชนติดคุกติดตารางกันเยอะแยะมากมาย
ท่านก็มาแก้มาตราเสนอแก้หนึ่ง

เป็นกระบวนการทางกฎหมายที่ไปกลั่นแกล้งคนให้ถูกดำเนินคดี
ถ้าเด็กเหล่านี้คนเหล่านี้ไม่ถูกยุยงส่งเสริมครับ

เพียงเพื่อต้องการจะได้มวลชน
เลยขาดความรับผิดชอบ
ทำให้เด็กกระทำผิดกฎหมายเสียอนาคต

อย่างที่เป็นอยู่และเห็นอยู่ในปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นถ้าความเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
ผมยังไม่เคยเห็นท่านออกมาปกป้องห้ามปรามในสิ่งเหล่านี้

เนี่ยนะครับ หรือไม่มีส่วนกระทำการเรื่องเหล่านี้

แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือท่านไม่ห้ามปรามอะไรเลย
กลายเป็นว่าให้ของท่านไปช่วยกัน
ไม่ว่าจะประกันตัวไปให้กำลังใจไปขึ้นเวที
พอขึ้นเวทีเสร็จก็เด็กก็ถามว่า
จะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือจะยกเลิก

แล้วก็ไปปิดสติ๊กเกอร์ในส่วนที่ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
นี่คือมันเป็นที่มาที่ไปครับท่านประธานครับ
สิ่งที่สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะครับ
ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ
ในเรื่องที่ท่านจะทำอะไรก็ตาม
นะครับถ้าหากว่ามันทำได้ตามกฎหมาย

มันปรากฏชัดเจนว่ามันเป็นการล้มล้างครับท่านประธาน

จะให้ทางผมเองหรือสมาชิกวุฒิสภาเอง
ไปสนับสนุนให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี

นั้นมันก็จะผิดวิสัย

ถ้าหากว่าผมพูดแล้วนะครับ
ท่านอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วท่าน ลุกขึ้นมาพูด ว่าท่านจะไม่แก้ไขหนึ่งหนึ่ง
จะไม่ดำเนินการหนึ่งสองแล้วเนี่ยนะครับ

เพราะผมไม่รู้ว่าไอ้สิ่งการกระทำที่เป็นประวัติศาสตร์ยาวนานมาถึงปัจจุบันเนี่ย
จะมาพูดแค่คำคำเดียวว่าผมจะไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองแล้ว
เพื่อต้องการจะเป็นนายกรรมตรี
ผมก็คิดว่ามันเป็นการหลอกลวง
เมื่อวานเป็นอย่างนี้วันนี้พูดอย่างนี้
ถ้าท่านบอกไม่แก้แล้วพรุ่งนี้ครับท่านไม่กลับมาแก้อีกหรอครับ

สิ่งที่ผมกราบเรียนท่านประธานทั้งหมดนี้
ไม่ได้เกิดจากความ ไม่ชอบและรู้สึกไม่ดี
แต่ผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่เป็นภารกิจสำคัญ
ของความเป็นสมาชิกวุฒิสภา
ที่ทนอยู่ในสภาแห่งนี้
ด้วยเสียงกลดาว่าพูดจาด่าทอเสียดสี
ไม่ให้เกียรติไม่เคารพยำเกรงนะครับ
ทนมาตลอดก็ด้วยจะปกป้อง
สิ่งซึ่งเป็นเสาหลักของชาติ
ความสำคัญความมั่นคงของประเทศ
มาจนถึงทุกวันนี้ เราก็จะต้องอยู่
เพื่อไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีไม่งามเนี่ยนะครับ
เกิดขึ้นในบ้านเมืองไทย

เสียงที่ จะลงคะแนนมติอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ผมอยากจะกราบเรียนด้วยความเคารพว่า

เราไม่ได้ คิด ที่จะไม่ให้ความเคารพพี่น้องประชาชน
และหลังจากลงมติไปแล้ว
ถ้าหากว่าท่านได้เสียงประชาชนสนับสนุน
จนกระทั่งทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีได้

แต่ถ้าหากว่าเสียงไม่ถึง
ก็ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับ
ว่าท่านจะต้องไม่แสดงพฤติกรรมการกระทำใดๆ
ที่จะไปปลุกม็อบนะครับ

ออกมาสนับสนุนผลักดัน
เรียกร้องให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะนี่มันเป็นกติกาในทางรัฐมนูล
แต่ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น

มันก็เกิดจากที่พวกท่านไปยุยงส่งเสริมประชาชน
ให้กระทำสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมาย
ซึ่งที่ผ่านมาผมก็กังวลใจครับ
ว่าสิ่งที่ท่านออกพื้นที่ต่างนั้นเนี่ยนะครับ

มีประชาชนมาแสดงความยินดี
เรียกท่านนายกพิธาท่านนายกพิธา

ผมก็เห็นว่าเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน
มันเป็นความรักเป็นความเชื่อเป็นความศรัทธา

ในการพิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติความประพฤติ

ที่ท่านเดินลงพื้นที่แล้วมีประชาชนมาก้มกราบท่าน
ทั้งที่ท่านยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลย

มันเกิดจากการที่ประชาชนเขาอยากจะกราบท่านจริงเหรอ นะครับ
หรือสร้างภาพหรือไปจ้างคนมานะครับ

ที่จะให้ภาพเหล่านี้เกิดขึ้น

เชียร์อายุสิบขวบเองฮะ

ผมจะอยู่ลำบากเหมือนกันนะครับ

จะเลือกคนที่มีคุณสมบัติ

กระทำการอันเป็นการที่
จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือครับ

ขอให้นำเรื่องเหล่านี้ไปพิจารณา ก่อนที่จะออกมาชุมนุมเรียกร้อง ให้พี่น้องประชาชนช่วยกัน
สนับสนุนผลักดันให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีทั้ง
ทั้งที่ท่านอาจจะขาดคุณสมบัติ

อันเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญ
หรือไปแสดงพฤติกรรมที่ผ่านมา

ก็อยากจะฝากให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
ช่วยกันคิดช่วยกันพิจารณานะครับ
และให้เหตุผลหูตาสว่างนะครับจะได้ไม่เกิดความรุนแรงหรือสิ่งใดขึ้น
ก็ฝากในส่วนนี้ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้พิจารณาไปด้วยกันครับ
ผมจึงไม่เห็นด้วยนะครับที่จะให้คุณพิธาและพรรคก้าวไกล
เป็นผู้บริหารประเทศหรือเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยครับ